ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์หน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ป้า
ทำโทษหลานชายวัยสี่ขวบหลายคนเห็นคลิปแล้วก็บอกว่าอุ๊ย
สงสารเด็กจังเลยคือป้าใช้มือตีก็จริงแต่มันมีจังหวะ
กระชากเสื้อเหมือนจะบีบคอหรือเปล่าแล้วหลานชายไปทำอะไรถึงโดนป้า
ทำโทษรุนแรงแบบนี้เดี๋ยวดูคลิปก่อนค่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็นลูกศรนะคะภาพอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่
นี่เป็นเด็กแล้วก็มีคุณป้า อ่า นี่ครับป้ามาแล้วนะฮะ
ป้ามาถึงแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะมันมีจังหวะที่ตีเลยเห็นไหม
ใช้มือตีนะไม่ได้ใช้ไม้ มาคว้าตัวเด็กแล้วก็ใช้มือตีนะฮะ
แล้วมีจังหวะหนึ่งเหมือนแบบลากคอบีบคอเลยนะฮะ ค่ะแล้วมีคนที่ยืนอยู่กับคุณป้าด้วยอะ
คุณผู้ชม คือคน คนนั้นน่ะเขาเป็นเจ้าของรถที่เขาเป็นสามีของแม่ค้าในตลาดแล้วก็เป็นตำรวจด้วยเป็น เจ้าของรถ
อ่ามีอะไรเกิดขึ้นฮะทำไมถึงต้องมีเจ้าของรถด้วยฮะ
เหตุการณ์นี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะอะไรป้าถึงต้องทำโทษหลานชายสี่ขวบอย่างแรง
ภาพเนี่ยหลายคนเห็นว่าอุ๊ยนอกจากเอามือตีแล้วกระชากคอเสื้อด้วยใช่ไหมบีบคอด้วยหรือเปล่า
ซึ่งคนที่เอาคลิปนี้มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทนพฤติกรรมของคุณป้าคนนี้ไม่ไหวไง
ว่าทำไมถึงทำร้ายรุนแรงแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสิบหกกันยายนที่ผ่านมา
ที่ตลาดสดโค้งวิไลอำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คือผู้ช่วยวิเชษเลิศวรายุทธเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเด็กผู้ชายสี่ขวบคนนี้ซุกซน
ก็ไปเล่นที่รถของแม่ค้าในตลาดแล้วก็เลยทำให้รถเนี่ยมันมีรอยขีดขวน
พอป้ารู้เรื่องเนี่ยป้าก็เลยทำโทษหลานชายอย่างรุนแรง
แล้วคนที่ยืนอยู่ด้วยเนี่ยคือเป็นสามีของแม่ค้าที่เป็นเจ้าของรถ
เหมือนกับเป็นตำรวจอยู่ด้วยเอา ก็ปล่อยให้ป้าทำร้ายหลานอย่างรุนแรงแบบนี้ครับ
เพราะอะไรทำไมถึงทำแบบนี้ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย
ป้าเองเขาก็ยอมรับนะว่าป้าเป็นคนลงมือทำโทษหลานชายจริง
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวป้ากำลังขายของอยู่
จู่ได้ยินเสียงหลานชายร้องไห้แล้วก็เดินมา
มาพร้อมกับสามีของแม่ค้าในตลาดก็หมายถึงตำรวจนายนี้เนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้ ตำรวจนายนั้นก็บอกว่าหลานป้าไปซุกซน
ทำไมไม่เลี้ยงดูให้ดีรถผมเนี่ยเป็นรอยเสียหาย
จะรับผิดชอบยังไงจะลงโทษหลานยังไง
ทีนี้ป้าก็เลยโมโหไงจับตัวหลานมาลงโทษโดยการใช้มือตีไปหลายครั้ง
ของหลานแต่ป้ายืนยันนะว่าป้าไม่
ได้บีบคอหลานแน่นอนนะคะ

เสียงตอนที่คุณป้าบอก
ตอนนี้หน่อยค่ะ
สิไปขูดรถสีรถหมดเลยเขาว่าอย่างนี้ก็เลยตีสามที ตีด้วยมือนี่เนี่ย อ่าตีด้วยมือ แล้วภาพที่มันเหมือนกันดิ

ว่าจริงแล้วหลานก็มีนิสัยซุกซน

ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่รุนแรงเพราะ
คือทางผู้เสียหายเขามาถามหาความรับผิดชอบจากป้าไง

แล้วหลานก็ร้องไห้เสียงดังป้าก็เลยลงโทษไป
แล้วป้าบอกด้วยบอกว่าไม่อยากให้ใครมาลงโทษหลาน
คือจริงมีหลานสองคนคนโตอายุหกขวบ
คนเล็กที่โดนทำโทษสี่ขวบ
ทีนี้ถามว่าแม่กับพ่อหลานไปไหนแม่เนี่ยทิ้งไปแล้ว
ส่วนพ่อถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะคะ
แล้วป้าก็บอกว่ายังไงอยากที่จะเลี้ยงดูหลานต่อ
เพราะว่าอีกไม่นานผู้เป็นพ่อของเด็กก็จะพ้นโทษมา
จะได้กลับมาดูแลลูกชายต่อไป
อันนี้คือฝากฝั่งที่ป้าให้ข้อมูลว่าที่ป้าทำไปเพราะว่ารัก
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ

ทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจทั้งนักจิตวิทยาโรงพยาบาลคลองขลุงเนี่ย
ลงพื้นที่มาตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้
แล้วก็มาเจอครอบครัวของเด็ก
เจ้าหน้าที่บอกนะทำความเข้าใจกับผู้ปกครองของเด็ก
ที่ได้ลงโทษหลานไปแล้วก็คือหมายถึงทำความเข้าใจกับป้านี่แหละ
แล้วก็บอกป้าป้าไม่ควรทำแบบนี้นะ
แม้ว่าเด็กจะผิดก็ต้องลงโทษด้วยความละมุนละม่อม
ทีนี้ลุงกับป้าก็เข้าใจแล้วก็รับปากว่าจะไม่ทำอีก
ถ้าเกิดว่าทำรุนแรงอีกป้าบอกว่ายินยอม
ที่จะให้เจ้าหน้าที่นำตัวหลานออกไปจากการดูแลนะคะ